ก็เป็นประโยคที่ฮิตกันตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้นะครับ
แล้วผิดตรงไหนนะครับก็เป็นประโยคของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ

เนื่องจากตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสข่าวก็เผยแพร่ออกไปนะครับ
คือระบุว่ามีการซื้อขายตำแหน่ง

ซึ่งเป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากพลเรือเอกประทีปพระจุลตามประทีป
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็บอกว่าปฏิเสธว่า
จริงแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดนะครับ
แต่ว่าในวันนี้ครับ สิบ มีนาคมเนี่ยตำรวจปอทนั้นเขาก็ได้มีการออกหมายเรียก
ให้พลเรือเอกพระจุลนั้นมาพบ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าจริงแล้วอยากให้พนักงานสอบสวนของปอท.
ทบทวนก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ในวันนี้ครับพลเรือเอกพระจุลตามประที
สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทนั้น
ก็มีการเปิดเผยหลังจากที่มอบหมายให้ทีมกฎหมาย
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ซึ่งก็ระบุว่าได้ใช้สิทธิ์โต้แย้งตามขั้นตอนของกฎหมาย
และได้ยื่นหนังสือเพื่อทบทวนการตั้งข้อกล่าวหา
พร้อมขอให้เพิกถอนหมายเรียกผู้ต้องหา
เนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรม
และขอให้พนักงานสอบสวนรอคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่ได้มีการส่งเรื่องไปก่อนหน้านี้ครับ
ในช่วงที่ผมทำเรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ยมีประชาชนมาหาผมเยอะแยะมากมาย
แม้กระทั่งตำรวจที่อยู่สอบสวนเนี่ย ก็มาหาผมมากเลยนะ
มาทั้งส่งจดหมายมาอยากให้มีการปฏิรูป
เขาบอกว่า ผมเป็นทหารคนเดียวที่สนใจในเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
แล้วผมการปฏิรูปของตำรวจผมเนี่ยผมต้องการปฏิรูปตำรวจให้
ให้ตำรวจเป็นที่รักของประชาชนให้ตำรวจอยู่อย่างมีเกียรติ
เป็นอาชีพที่มีเกียรติเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ตำรวจดีๆอยากให้ผมทำให้สำเร็จนะ
ครับผม และก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีความระหองระแหงเกิดขึ้น
ระหว่างพลเรือเอกพระจุลกับพลเอกประวิทย์นะครับ
ทางพลเรือเอกพระจุลยืนยันว่ารักกันดีตามประสาพี่น้องนะครับ
ร่วมเรียนมาด้วยกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ในขณะที่ทางทนายกันบ้างครับนายนิติธรล้ำเหลือทนายความ
ก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าการใช้สิทธิ์โต้แย้งครั้งนี้
ถือว่าเป็นการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พร้อมทั้งข้อความที่นำมาใช้ในการกล่าวหา
พลเรือเอกพระจุลในสาระสำคัญไม่มีคำว่าในพล
ซื้อขายตำแหน่งและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จึงยังไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนมีหลักฐานใดที่นำมาใช้กล่าวหา
แต่หากพนักงานสอบสวนยังคงยืนยันที่จะออกหมายเรียกมาสอบปากคำ
ก็สามารถออกหมายเรียกได้อีกครั้งหรือประสานมาโดยตรง
ซึ่งพลเรือเอกพระจุลก็พร้อมจะให้ปากคำอย่างแน่นอนนะครับ
เนื่องจากได้ทำหนังสือตอบข้อสักถาม
เตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวเรียบร้อยแล้ว
ในเบื้องต้นครับพนักงานสอบสวนรับเรื่องเอาไว้พิจารณา
และจะรอฟังคำวินิจฉัยจากผู้ตรวจการแผ่นดิน
ทำให้ในวันนี้นะครับพลเรือเอกพระจุลนั้น
ไม่เข้ากระบวนการรับทราบข้อกล่าวหา
ส่วนความคืบหน้าคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน

ทางทีมกฎหมายจะติดตามเป็นระยะ

ให้กับตำรวจปอทเพิ่มเติมต่อไป
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามบทสัมภาษณ์ของพลเรือเอกพระจุลตามประทีปเพิ่มเติมได้นะครับ
ทุกระบบบนหน้าจอที่ปรากฏนะครับ
ค่ะวันนี้ก็มีประชาชนไปให้กำลังใจพลเรือเอกพจุลกันเยอะเลยนะคะ
มีคนไปตะโกนพระจุลสู้ ตะโกน ปฏิรูปตำรวจ ครับ ค่ะ

เพราะว่ามีประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้สั้นแบบนี้

พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีได้โทรศัพท์มาสอบถามในประเด็นนี้ด้วย
ก็เรียนกลับไปว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

พลเอกเปรมก็บอกกับพลเรือเอกพระจุลสั้นๆว่า

ตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือยัง

ไม่คุยเพราะยังเด็กเกินไป
อยากให้ไปฟังฉบับเต็มๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ